คุณผู้ชมครับวันนี้ญาติแล้วก็คนใกล้ชิดของคุณตาซาเล้ง
หรือว่าคุณตาจรูนวัยแปดสิบสองปีนะครับ
ได้เดินทางไปร่วมงานสวดพระอภิษฐรรมศพคืนสุดท้ายของคุณตาจรูน
ก่อนที่จะมีพิธีชาพนักกิจศพในวันพรุ่งนี้นะครับ
ขณะที่ในจอร์ดผู้ต้องหาที่ทำร้ายร่างกายคุณตาซาเล้ง
จนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิต ไปกราบศพเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
แต่บอกว่าพรุ่งนี้ไม่สามารถมาบวชหน้าไฟให้กับคุณตาซาเล้งได้
เนื่องจากติดภารกิจในการเกณฑ์ทหาร
ไปติดตามจากรายงานของคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ครับ
นายนราธรโสติยังหรือจอร์จเข้ากราบศพนายจรูญมณีพันธ์หรือตาซาเล้ง
ในวันสวดพระอภิษฐรรมศพคืนสุดท้าย
ที่วัดสุนทรารามตำบลห่อหมกอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
หลังเป็นคนทำร้ายตาซาเล้งจนบาดเจ็บและเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ขณะเข้ากราบศพและพบญาติของตาซาเล้ง
จอร์ดมีสีหน้าเรียบเฉยโดยเดินทางมาที่วัดพร้อมกับพี่ชายและแฟนสาว
และพี่ชายเปิดเผยเพียงสั้นว่า
ในวันชาปนกิจศพพรุ่งนี้จอร์จคงไม่สามารถมาร่วมบวชหน้าไฟได้
เนื่องจากติดภารกิจต้องไปตรวจเลือกทหารเข้ากองประจำการ
แต่ทางครอบครัวของจอร์จจะร่วมพิธีฌาปนกิจศพอย่างแน่นอน ถ้ามาได้ผมก็มาแหละครับ แล้วพรุ่งนี้เราจะให้ใครมาก่อนครับคิดว่า ก็ทางครอบครัวมาก่อนครับ ถ้าเสร็จก็จะรีบมา ครับ เพราะมันผ่อนผันไม่ได้แล้ว เพราะเราไม่ได้ยื่นเรื่องไปตั้งแต่แรก เพราะจอร์จมันไปดึงหมายเกณฑ์ตั้งแต่
ด้านนายประพฤติมณีพันธ์ลูกชายของตาซาเล้งเปิดเผยหลังจอร์ดเข้าพบว่า
เข้าใจเรื่องที่จอร์จติดภารกิจ
เพราะการตรวจเลือกทหารเข้ากองประจำการเป็นเรื่องสำคัญ
ส่วนเรื่องค่าเยียวยาจำนวน แปดหมื่น บาททางจอร์จได้ชดใช้เรียบร้อยแล้ว
และหากพูดถึงความรู้สึกตอนนี้อโหสิกรรมให้
เพราะญาติญาติทุกคนก็ต่างอโหสิกรรมให้หมดแล้ว ก็ได้แล้วนะให้เขาไปเถอะนะเพราะเรามันเรามันก็
พี่ก็ไม่เป็นไรหรอกมันไม่เป็นไรมันก็มีคนบวชอยู่แล้ว
ก็ขอให้เขาไปทำหน้าที่เถอะเกณฑ์ทหารอย่าไปหนีอะไรเลยไปเออไม่ต้องห่วงหรอก สำหรับ
ผู้ที่จะร่วมบวชหน้าไฟในวันพรุ่งนี้ได้แก่นายประพฤติมณีพันธ์ลูกชายของตาซาเล้ง
นายอมรบวรสิริกุลเพื่อนของตาซาเล้ง
และลุงแผนน้องชายของตาซาเล้งที่เดินทางมาจากจังหวัดชัยภูมิ
สำหรับพิธีชาปนกิจศพในวันพรุ่งนี้นะคะ
ก็จะเคลื่อนศพลงจากสาราในเวลาสิบห้านาฬิกา
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจศพในเวลา สิบหกนาฬิกา
เหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะก็สร้างความเศร้าศกเสียใจให้กับครอบครัวมณีพันธ์ไม่น้อยนะคะ
เนื่องจากการกระทำในการใช้อารมณ์ตัดสิน
นนจิรันดรถ่ายภาพ พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวี